ส่วนเจาะแจ๊ของเราในช่วงนี้จะพาไปดูนะคะ

บอกเลยว่าทั้งน่ารักน่ารักอะ
จะเป็นยังไงไปติดตามกับช่วง
จอ
ยุคนี้จะเป็นซุปตาความสามารถมันต้องหลากหลายนะคะ
แสดงก็ต้องได้แอคติ้งก็ต้องดี
ถึงสาวน้อยยายาอุรัสยาเงี้ย
การร้องเพลงก็เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์
ว่าเธอทำได้
แต่มันเพี้ยนนิดนึงนะ ไป ไป ไปไป ไปลงนรกเถอะ ขออีกรอบ ไม่เพี้ยน ไปไป ขอ
เออทำได้ดีคนข้างเขากล่าวเอาไว้ค่ะ
มองด้วยความเอ็นดูนอนร้องผิดคีย์ก็ไม่ผิด
มีแต่คำว่ารักเต็มไปหมด
มุงิมุงิแต่แอบสงสัย
หนุ่มคนนี้ใช่ถามไทยไหมล่ะคะเนี่ย
Pardon?